อยากกินหมูกระทะ

มาเท่าไหร่เจ๊หิวอีกแล้วเหรอทำไม
เราทำงานตลอดยังไม่ได้กินอะไรเลย

ก็เลยชวนสองสาวรวมไปถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ

มีผู้ชายพระเอกดังด้วย
เขาโทรชวนฉันไปกินหมูกระทะ

อยากกินหมูกระทะ
อ่าไม่ต้องแปลกใจ
ทำไมพี่แจ๊กกะลีนเขามาเดินฉุยฉายโพสท่าร่าเริงแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้พิเศษสุดค่ะ
มีพระเอกดังอักษรย่อคอควาย
โทนัทแจ๊กกะลีนค่ะไปกินหมูกระทะ

อยากกินหมูกระทะ

ไม่ว่างจริงๆอะ ไม่ว่างจริงๆ
เออเราแบบผู้ชายเราชวนมากินหมูกระทะ
เขินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขารออยู่วันนี้
ต้องมากินหมูกระทะค่ะเพราะว่ามีแบบ
มีผู้ชายโสดหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่า

คนที่นัดมาทานหมูกระทะวันนี้นะคะต้องบอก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
ขอนิดนึง เขินจังเลยนะ อันนี้คือชุดใหญ่มาก
โหได้มาออกเดทกับ แจ็คเกอลีนทั้งทีขอนิดนึง
ชุดนี้นะครับเป็นชุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่สำหรับร้านเรานะครับ ชุดหมูกระทะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น
คุณมาสี่คนคุณทาน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เข้าได้ และและอาหารเรานี่ไม่ใช่เศษถ้าถ้าเห็นนะครับ ไม่ใช่เศษเนื้อนะครับ

คือเนื้อชิ้นใหญ่มาก ครับเนื้อเนื้อชิ้นเป้งๆ

ก็เป็นในนามของเรือธงหมูกระทะนั่นแหละครับ
เป็นน้ำจิ้มเรือธงหมูกระทะ
นี่ครับเป็นชุดมัมม่าจักรพรรดิ
คือเป็นมาม่านี่เรามีกันเชียงปูสด
เรามีกุ้งหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
เรามีลูกชิ้นเนื้อแน่นๆเลยนะครับ

คือสำหรับสองคนอันนี้อาจจะ อิ่มนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ
มากันได้นะคะอยู่ก็เลยเลยช็อกโกแลตวิวมานิดนึง
ครับเราอยู่ถนนประเสริฐมนูญกิจเลยช็อกโกแลตวิวมานิดนึง
ก็เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสี่เลยครับ
นะคะก็มากันได้เพราะว่าตอนนี้เปิดแล้วนะคะ

วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เคลลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ

โอ้โห หิวมากตอนนี้

แล้วอย่างนี้นะไปอะไรแบบนี้นี่ไม่เคยเลยนะ

คือหมูกระทะก็อร่อยแต่ไม่ชมว่าสวยหรอกผู้ชายชวนไป

ชอบมากเลยชุดไปกินหมูกระทะไฮโซโบใหญ่มากแม่
แต่ว่าไปกันได้นะคะอร่อยค่ะอันนี้คือทานมาแล้วแล้วก็ทะเลสดมาก